ตอนนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของสถานการณ์ในประเทศ
ตอนนี้เจอคนที่ติดโควิด สิบเก้า ในไทย

ก็ได้ชื่นชมค่ะที่เขาออกมาเปิดเผยต่อสาธารณชน
คนที่อยู่รอบข้างใกล้เคียงจะได้มีการป้องกันตัว
แล้วก็เฝ้าระวังกันต่อไปปฏิบัติตัวได้อย่างถูกต้องด้วยนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้ในแพทย์ สุขุมกาญจน พิมาย ปลัดกระทรวงสาธารณสุขค่ะเป็นผู้ อยู่ยืนยัน ครับ
ก็แถลงถึงสถานการณ์ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในไทย

ซึ่งวันนี้มีผู้ป่วยยืนยันเพิ่มเจ็ดราย
รายแรกเนี่ยนะคะเป็นหญิงอายุหกสิบสามปี
เป็นแม่ ของผู้ ป่วยในกลุ่มเดียวกับผู้ ป่วยที่ สังสรรค์กันในผับแบบ เดียวกันที่เราได้ติดตามมา
ตอนนั้นที่ติดกันเป็นกลุ่มเลย สิบเอ็ด คน นะครับ แล้ว ก็
รายที่สองคือหญิงอายุห้าสิบเจ็ดปีเดินทางกลับมาจากญี่ปุ่นค่ะ
และยังนำเชื้อไปแพร่ต่อยังผู้ป่วยรายที่สาม
ก็คือลูกสาว ลูกเขย และหลานสาวอายุสี่ขวบ
นี่ก็คือไปเลยทีเดียวห้ารายเนี่ยนะคะ
ส่วนผู้ป่วยรายที่หกเป็นหญิงอายุยี่สิบปีเดินทางกลับจากญี่ปุ่นถึงไทย
เมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ก็มีอาการป่วยและรักษาตัวที่บ้านแต่ไม่ดีขึ้น
พอไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลก็คือวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมนะคะ
ส่วนผู้ป่วยรายที่เจ็ดเป็นชายอายุ สี่สิบเอ็ด ปี อาชีพนักแสดงก็คือคุณแมทธิวดีน
เริ่มป่วย สิบเอ็ด มีนาคมมีประวัติมีเพื่อนเดินทางมาจากต่างประเทศนะคะ
และก็ยังติดต่อสัมพันธ์กับชาวต่างชาติใกล้ชิดด้วย
ตอนนี้อยู่ระหว่างรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลราชวิถีนะคะ
ซึ่งขณะนี้ก็รอผลตรวจของผู้ใกล้ชิดผู้ป่วยทั้งเจ็ดรายนี้ด้วย
ทั้งหมดเนี่ยใกล้ชิดทั้งหมด สามสิบหก คน และยังติดตามผู้ใกล้ชิดอื่นๆอีกรวมเกือบร้อยรายนะคะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ยอดสะสมผู้ป่วยในไทยก็อยู่ที่ แปดสิบสอง ราย
ยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล สี่สิบหก ราย รักษาหายแล้ว สามสิบห้า ราย
เสียชีวิตยังอยู่ที่หนึ่งศพนะคะ
ประหลัดกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็ชื่นชมค่ะ
จากกรณีที่คุณแมททิวดีนออกมาประกาศว่าตัวเองป่วยโควิด สิบเก้า
เพราะจะได้ทำให้คนที่มาสัมผัสใกล้ชิดเขารู้ตัว
นำไปสู่การวางแนวทางเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดได้มากกว่าการปกปิดข้อมูลนะคะ
ฟังเสียงของประหลัดกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
คือทำให้แพทย์นะฮะแล้วก็บุคลากรสาธารณสุขก็สามารถติดต่อประสานเมื่อวานนี้ก็ได้ประสานกับท่านผู้จัดการของ คนรายที่ แปดสิบสอง นะครับ
แล้วก็ได้แนะนำแล้วก็ได้ดูแล
ก็นับว่าก็ทำให้แทนที่บางคนถ้าเกิดรู้ตัวแล้วแอบไปซ่อนหรือไปอะไรยิ่งอันตรายนะครับ

อันนี้กราบเรียนว่าก็ต้องขอบคุณ
ทีนี้มันก็เลยมีการสืบไปถึงกรณีที่โรงพยาบาลเอกชนที่เป็นโรงพยาบาลที่ตรวจคุณแมทธิวดีนตั้งแต่แรกเนี่ย
พอทราบว่าติดเชื้อแล้วปล่อยให้กลับบ้านเนี่ย
ตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการ ตรวจสอบก่อนนะคะว่าปล่อยให้กลับบ้านไปรอผลตรวจที่บ้านเนี่ยมันเป็นเพราะอะไร
ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขเตรียมตรวจสอบว่าอันนี้มันเป็นกลไกสอบสวนโรคแล้วเป็นไปตามมาตรฐานที่วางไว้หรือไม่
เพราะว่าถ้าต้องสงสัยแล้วเนี่ยก็แสดงว่าเขามีโอกาสจะแพร่เชื้อต่อในวงกว้างได้
ถ้าพบว่ามีการปล่อยปละละเลย โรงพยาบาลเอกชนก็จะมีโทษทั้งจำคุกและปรับด้วยเหมือนกันนะคะ
ส่วนประชาชนทั่วไปที่ติดตามข่าวสารกันอยู่เนี่ยแหละค่ะ
ถ้าพบว่าตัวเองอยู่ในกลุ่มเสี่ยงมีอาการป่วยด้วยโรคทางเดินหายใจ
ก็ให้เข้าตรวจรักษาที่โรงพยาบาลทุกโรงพยาบาลได้
รวมไปถึงโรงพยาบาลเอกชนด้วยนะคะ
ถ้าพบว่าผลตรวจเป็นบวกหรือมีการติดเชื้อเนี่ย
กระทรวงสาธารณสุขก็จะรับผิดชอบค่ารักษาทั้งหมดค่ะ
ซึ่งก็ค่อนข้างที่จะมีราคาสูงพอสมควร
หลายคนก็กังวลใจว่าแพงขนาดนี้เนี่ย
ทางรัฐบาลจะสนับสนุนหรือว่าช่วยเหลือได้อย่างไร

หรือว่าคนที่คิดว่าตัวเองเสี่ยงก็ไปตรวจกันเยอะ
ไปตรวจมาแล้วรอผลออกมาบอกว่าโล่งอกนะคะ
เพราะว่าไม่ได้ติดเชื้อหรือว่าไม่ได้รับเชื้อโควิด
สิบเก้า เนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเราไปดูกันหน่อยนะคะ
ว่าผลการตรวจคัดกรองเชื้อโรคโควิด สิบเก้า
ของเหล่าคนบันเทิงเนี่ยมีใครบ้างและผลออกมาเป็นอย่างไรนะคะ
นะคะในหลายรายการเนี่ยก็มีรายการสามแซ่บนะคะ
คุณม้าออนภาคุณกาลแหม่สองคนนี้นะคะก็เป็นพิธีกรไปร่วมรายการ
รวมถึงอีกหนึ่งรายการคือ รายการเสือสิงกระทิงซ่า
มีดีเจนุ้ยและคุณหนูเล็กก่อนบ่ายนะคะปรากฏว่าทุกคนนั้นไม่พบเชื้อโควิด สิบเก้า
เพื่อให้ทุกทุกคนสบายใจแต่ว่าหลังจากนี้หลายหลายคนทุกคนนะคะ
ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการกักตัว สิบสี่ วัน เพื่อเฝ้าสังเกตอาการอย่างใกล้ชิดต่อไปนะคะ
เพราะว่าก็ต้องอยู่ระหว่างการติดตามดูอาการด้วยที่มันอาจยังไม่แสดงออก
แต่ว่าผลตรวจเบื้องต้นคือไม่มีใครพบเชื้อนะคะ
เช่นเดียวกับดาราที่มีความใกล้ชิดกับครอบครัวของคุณแมททิวดีนและคุณลิเดียอย่างแอรินยุคตทัศน์นะคะ
ก็โพสต์ยืนยันว่าผลตรวจของเธอนั้นเป็นลบเป็นลบคือไม่พบเชื้อ
อีกคนนึงค่ะก็คือหมอเจี๊ยบละละนา
เธอไปออกกำลังกายที่ค่ายมวยคงสิทธาของคุณแมททิวเมื่อหลายวันก่อนเนี่ย
ก็ออกมายืนยันผลตรวจเหมือนกันว่าไม่พบเชื้อนะคะ
แต่ว่าก็มีการกักตัวเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ถือเป็นการรับผิดชอบต่อสังคมด้วยเหมือนกัน
ก็เหตุผลในการกักตัว สิบสี่ วัน เพราะอย่างที่บอกไปบางคนเพิ่งรับเชื้อได้วันสองวัน
คืออาการยังไม่แสดงตรวจก็ไม่เจอด้วยนะมันอาจจะซ่อนอยู่
เพราะฉะนั้นกักตัวไว้ สิบสี่ วันเพื่อรอดูอาการนี้ก็คือปลอดภัยที่สุดสำหรับคนรอบข้างด้วยนะคะ